เอาล่ะแหมมาพูดช่วงนี้กำลังจะพาไปกินเลย

งั้นพาคุณผู้ชมไปทานอะไรแซ่บอยู่ที่พัฒนาการยี่สิบกรุงเทพมหานคร

ว้าวให้คุณผู้ชมดูแบบสั้นยั่ว
นี่บอกเลยเห็นไหมว่าร้านเดียนรสเด็ดในเขตกรุงเทพ
เมนูยำที่ไหนก็อร่อยที่แซ่บทั้งนั้นแหละ
ร้านนี้นะคะอยู่ที่ตลาดพัฒนาการยี่สิบ
เลี้ยวขวาไปทางอ่อนนุษย์สิบเจ็ด กรุงเทพมหานครนี่แหละ โอ้โหดูสิ
นะเขาบอกว่ายำน่ะมีหลายชนิดมากเลย
ยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำข้าวโพดยำซีฟู้ดยำทะเล
ยำทุกอย่างแล้วแต่สารพัดอยากทานอะไรก็ สั่งได้มีหอยด้วยมีหอยด้วย
อ่าช่วงนี้กินหอยแล้วอาจจะเจอเมโล ก็อาจจะมุกเมโลไงเดี๋ยวนี้ อะไรอะ
กินหอยเจอเมโลกันทั้งนั้นเลย เออล่าสุดก็เจอจากหอยเชอรี่
หอยเชอรี่แล้วไม่พอผมไปดูในข่าวล่าสุดไปดูในไทยรัฐได้
หอยแครงเออมีนั่นไงในหอยแครงก็มีร้านร้านนี้มีหอยแครง
แต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณไปกินยำร้านนี้แล้วสั่งหอยคุณจะเจอมุกเมโลนะ
ก็ลองดูวันนี้มีมาแนะนำร้านนี้ คุณจะสั่งยำอะไร?
ยำซีฟู้ด อะคุณจูด้ง ยำหอยแคลง ยำหอยแคลง
ส่วนตัวผมผมชอบยำปลาหมึกเออ
มันจะหนึบกรอบปลาร้าด้วยนะโอ้โห
โอ้โหน้ำลายแตกจวด แซ่บเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง